แล้วมาดูเรื่องของตำรวจกันต่อเลยนะคะ
ตำรวจท่านหนึ่งในตำรวจภูธรสถานีตำรวจภูธรแสนภูดาษจังหวัดฉะเชิงเทรานะ
ได้รับการขอโทษจากหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี
หนุ่ม สิบเก้า ปีคนนี้ทำอะไร ตัดต่อภาพเป็นภาพของรถตำรวจรถ ทำอะไรครับ
รถตำรวจที่ไปจับรถบรรทุกที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ก็คือเขามีการตัดต่อแล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
จนทำให้ตำรวจได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียง
ก็เลยพอรู้ตัวว่าทำผิดก็เลยมาขอโทษนะคะ
หนุ่มคนนี้นะคะอายุสิบเก้าปีเข้าพบร้อยตำรวจโทเดชา
ชาพุ่มพ่วงนะคะเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบราม
สถานีตำรวจภูทรแสนภูดาษอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
นำพานดอกไม้ทูบเทียนไปขอขมาเลยนะ
หลังจากที่ไปตัดต่อภาพการจับรถบรรทุกที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กไปต่อว่าไปจับรถบรรทุกดินไม่คลุมผ้าใบ
หมายถึงต่อว่าตำรวจนะคะจนมีการวิพากษ์วิจารณ์ทำให้ตำรวจเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
คนที่เข้ามาต่อในโซเชียลก็ด่าตำรวจด่าต่อเลย

ร้อยตำรวจโทเดชาไม่ติดใจเอาความนะ
แต่ขอให้เป็นบทเรียนในการสื่อสารบนโลกโซเชียลค่ะ
ซึ่งตำรวจจะดำเนินคดีกับเพื่อนของเยาวชนคนนี้
ซึ่งเข้าไปคอมเมนต์จนได้รับความเสียหายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องประชุมบริษัทโตโยต้าบ้านโพค่ะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกนิพนธ์คล้ายสิง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแห่งนี้
จัดประชุมสรุปผลงานของแต่ละงานประจำสัปดาห์
โดยเรื่องนี้อยู่ในวาระการประชุมด้วย
และเด็กคนนี้นะคะคุณหนุ่มคนนี้ก็เข้ามานะคะ
ซึ่งหลังเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
เป็นการตั้งด่านแล้วก็มีคนขับรถบรรทุกนี่
นำภาพไปโพสต์บิดเบือนข้อเท็จจริง
ในใบสั่งระบุว่าถูกจับข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แต่ว่าไปโพสต์ว่าถูกจับในข้อหาไม่คลุมผ้าใบ
อืมมันคนละข้อหา นะ ทำให้ อ่าทำให้มีการคอมเมนต์

เกิดขึ้นตั้งแต่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ

จนเจ้าของเฟซบุ๊กก็คือทราบชื่อว่าเป็นเยาวชนชายอายุ สิบเก้า ปี
คนดังกล่าวนี่แหละแล้วก็มาขอโทษในที่สุดนะคะ